อีกหนึ่งเรื่องเป็นความคืบหน้านะคะสำหรับเรื่องราวที่เผยแพร่เริ่มต้นจากโลกโซเชียลนะคะ
แล้วก็ขยายผลต่อสำหรับคนขับรถเมล์สาย เจ็ดสิบเอ็ด กับพนักงานเก็บค่าโดยสารนะคะ
ที่ก็ตั้งวงกันดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ล่าสุดค่ะก็ จับมาได้แล้วนะคะ
ทั้งคู่ก็รับสารภาพแล้วก็ลงโทษไปตามระเบียบค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะกองตรวจการขนส่งทางบก
กรมการขนส่งทางบกสอบข้อเท็จจริงกับคนขับ แล้วก็กระเป๋ารถเมล์สาย เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ
ก็เป็นกรณีที่โลกโซเชียลแชร์กันกับการดื่มเบียร์แล้วก็สูบบุหรี่ขณะขับรถ
ช่วงก่อนถึงอู่ปัฐวิกรณ์ถนนนวมินทร์เวลา ห้าทุ่มของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งรถเมล์ทะเบียน หนึ่งห้า ขีดสามสามเก้าเก้า กรุงเทพมหานคร เลขข้างรถ เจ็ดหนึ่ง ขีดเก้าเจ็ด
ชื่อคนขับค่ะคือนายทวีศักดิ์บุตรศรีผาได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถชนิดที่สอง
ประเภทส่วนบุคคล แล้วก็มีนางสาวพอพิษไพโรธเป็นผู้เก็บค่าโดยสาร
เจอตัวทั้งคู่ก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะกองตรวจการขนส่งทางบก
จึงดำเนินการยึดใบอนุญาตขับรถ สาม เดือน ฐานไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดว่าด้วยความปลอดภัยตามกฎกระทรวง
แล้วก็ลงบันทึกประวัติการกระทำความผิดเอาไว้ค่ะ อีกทั้งก็มีการส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโคกคราม
ดำเนินคดีกรณีใช้ใบอนุญาตขับรถผิดประเภทนะคะ ซึ่งเคสแบบนี้เนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี
ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ ส่วนกรณีของพนักงานเก็บค่าโดยสารได้สั่งพักใบอนุญาต สาม เดือนเช่นเดียวกัน
รวมถึงเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สองพัน บาท ตักเตือนแล้วก็ลงบันทึกประวัติ
พร้อมส่งอบรมความปลอดภัยในการให้บริการอีกสามชั่วโมง แล้วก็ผู้ประกอบการรถเมล์คันนี้นะคะ
ก็ถูกปรับเหมือนกันค่ะเป็นเงิน สามพัน บาทข้อหาเดียวกัน
เหตุการณ์นี้ก็อย่างที่เรานำเสนอกันไปนะคะ คนที่เขาเป็นผู้โดยสารเนี่ยเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ทั้งสูบบุหรี่ไปซื้อเบียร์มาแล้วก็เทใส่ถังมีน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วก็ขับไปด้วย
ดื่มไปด้วยนะคะก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันที่เป็นกระแสบนสังคมออนไลน์ก่อนหน้านี้ค่ะ
นี่แหละค่ะเรื่องราวในโลกโซเทียลโลกออนไลน์เราไม่ใช่เล่าไปแล้วก็จบนะ
เราไม่ทิ้งเราตามต่อ ตามให้จบตามความคืบหน้าให้ในทุกๆเรื่องนะคะใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะระวังด้วยนะคะ สมัยนี้กล้องอยู่ทุกที่ อืม อืม จริง